สวัสดีครับหลังจากที่คนกรุงต้องเจอกับหมอกควันที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันสองวันที่ผ่านมา
เช้าวันนี้สถานการณ์หมอกควันในกรุงเทพมหานครดีขึ้นนะครับแต่ว่าสุดสัปดาห์นี้ใครจะทำกิจกรรมต่างๆคงต้องตรวจสอบแล้วก็ติดตามการพยากรณ์อากาศด้วยนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่ากรุงเทพก็เป็นหนึ่งพื้นที่ที่จะต้องเตรียมรับมือกับความแปรปวนสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้เองเนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญที่ก่อนหน้านี้ทำให้เกิดเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
กระแสลมที่มาจากอ่าวไทยพุ่งเข้าสู่บริเวณใจกลางของประเทศไทยได้มากขึ้น
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เองสถานการณ์หมอกก็จะค่อยกลับไปปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
กลางตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เช้าวันนี้อุณหภูมิภาคเหนือยังคงเย็นสบายนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นเริ่มร้อนขึ้นมาในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายครับ
ยังเหมือนเดิมนะครับ สามสิบสี่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสยังคงร้อนระอุอยู่
ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับในวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าพื้นที่ภาคเหนือครับ
อุณหภูมินั้นไต่ระดับขึ้นมาแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ต่ำกว่า ยี่สิบ องศา หลังจากนี้ก็จะสูงกว่า ยี่สิบ องศา

ส่วนในช่วงกลางวันครับก็ยังสูงเหมือนเดิม
องศาแถวพื้นที่อีสานตอนบนนะครับ
อยู่ดังกล่าวจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังอันตรายจากความร้อนที่เกิดจากแสงแดดด้วยนะครับ
นี่คือกระแสลมอย่างที่บอกไปนะครับว่าขณะนี้เองมีการพุ่งขึ้นมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พื้นที่ดังกล่าวนั้นก็จะต้องเตรียมรับมือสถานการณ์หมอกควันนะครับ
ส่วนสถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้อาจจะมีบ้างเล็กน้อย ส่วนใหญ่ก็จะตกกระจายในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็อีสานตอนบน
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสที่จะตกในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่นะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างพรุ่งนี้ติดตามกันใหม่ส่วนคลื่นลมหลังจากนี้อ่อนกำลังลงนะครับ
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องติดตามแล้วก็ต้องเฝ้าตรวจสอบนะครับใครอยู่พื้นที่เสี่ยงไทยก็ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ